มีหนุ่มคนนึงเขาก็โพสต์เรื่องราวในโซเชียลบอกว่า
ภรรยาหอบลูกไปอยู่กับแฟนใหม่
แฟนใหม่เป็นเหมือนเป็นคนรวยนิดนึง
ทีนี้พอแฟนเขาเห็นผู้หญิงเห็นก็ตอบโต้กลับ

คือเขาบอกว่าสามีเขาไม่รับผิดชอบครอบครัว
ชอบทุบตีชอบประจานทำให้อยู่ไม่ได้

ติดตามความคืบหน้าของเรื่องนี้กันหน่อยนะคุณผู้ชม
ก็เป็นการพูดที่ไม่เหมือนกันระหว่าง

นี่ค่ะนี่เป็นภาพที่ชาวเน็ตเขาแชร์กัน

สาวสวยประจำหมู่บ้านคนนี้แต่งงานกับผู้ชายคือ
มีลักษณะรูปหน้าผิดรูปแล้วก็มีปานที่หน้าด้วย
เอาง่ายคือสังคมเขาบอกว่าเนี่ยผู้ชายหน้าตาแบบก็อย่างนี้
ทำไมได้สาวสวยประจำหมู่บ้านไปเป็นภรรยาไงอิจฉา

ทีนี้มันมีความคืบหน้าเป็นดราม่าเกิดขึ้นคุณผู้ชมนะฮะ
หลังจากโลกโซเชียลมีการแชร์นี่ภาพแต่งงานของนายบุญมีขันทองอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ชายหนุ่มที่มีปลายบริเวณแก้มหน้าตาผิดรูปริมฝีปาก
ก็มีปานแบบนี้นะฮะยาวไปจนถึงบริเวณลำคอ
แต่งงานกับนางสาวพัสราอบนาคอายุ ยี่สิบสาม ปีน้องเสื้อแดงเนี่ย

อยู่ที่บ้านหนองเทพใหญ่นะฮะตำบลนรงอำเภอศรีนรงจังหวัดสุรินทร์
ก็แต่งงานไปสิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
ล่าสุดสามีคือนายคนนี้ไปโพสต์ข้อความโจมตีความรักของทั้งคู่
ผ่านทางโลกโซเชียลทำนองว่าฝ่ายหญิงเนี่ยนางสาวพัสราเนี่ย
เป็นคนพาลูกสาวหนีออกไปไปมีแฟนใหม่
ซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าของร้านส้มตำ
อยู่ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขราพร้อมประกาศต้องการจะเอาลูกคืนด้วยครับ
จากการสอบถามข้อเท็จจริงกับนางสาวพัสราก็คือ
สาวสวยประจำหมู่บ้านเสื้อแดงคนนี้เนี่ยนะคะ
สอบถามไปทางโทรศัพท์ก็บอกเพียงสั้นว่า
ตัวเองอยู่ตัวคนเดียวพ่อแม่เสียชีวิตหมดแล้ว
แล้วก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนกับอดีตสามีก็คือนายทง
ระหว่างที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนายทงก็คืออดีตสามีเนี่ยนะคะ
ไม่รับผิดชอบใดทั้งสิ้นไม่เป็นผู้นำที่ดี
ประจานกักขังแล้วก็ทุบตีตัวเอง
ที่สำคัญติดการพนันแล้วก็ไม่ส่งเสียลูกด้วย

หอบลูกสาวออกมาที่สำคัญนายทงเนี่ยนะคะ
ก็ไม่เคยเลี้ยงดูลูกด้วยนะ
เพราะฉะนั้นเขายืนยันเลยเขาบอกว่าจะไม่คืนลูกให้กับนายทงเด็ดขาดค่ะ
ขณะที่ในเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าบุญมีทองขันก็คือนางสาวพัสราเนี่ย
เธอไปโพสต์โพสต์ข้อความบอกแบบนี้บอกว่า
เมื่อวันที่สิบเจ็ดเมษายนที่ผ่านมา
ต้นแขนที่เขียวช้ำระบุว่าถูกเตะที่แขนขวาและขาจนบวม
รวมทั้งยังโพสต์ข้อความระบายยาวเหยียดเลยนะ
บอกว่าแค่ฝากลูกไว้เพื่อไปทำงาน
แต่กลับทิ้งลูกให้อยู่บ้านคนเดียว
ไม่มีเงินค่าขนมไม่มีเงินค่าเทอม
แต่กลับไปเล่นการพนันอันนี้
คุณพัสราเข้าไปตัดเพาะต่อว่า

พูดอย่างภรรยาก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ
ทีนี้นางสาวพัสราก็ยังโพสต์อีกว่า
ส่วนเรื่องแต่งงานใหม่ยอมรับว่าผิดที่เร็วเกินไป
เพราะว่าทนพฤติกรรมของอดีตสามีไม่ไหว

พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย

ไปดูความเป็นอยู่ของบ้านของทั้งคู่กันหน่อย
หลังมีกระแสข่าวดังกล่าวในโลกโซเชียล

เพื่อต้องการจะช่วยเหลือด้านความเป็นอยู่ต่อไป

ของคนสองคนที่แตกต่างกันนะครับ